ผู้ชมทำอย่างไรพูดคุยกันเข้ามาในไลน์นะคะ
ช่วงนี้ไปดูเหตุหึงหวงกันหน่อยนะคะ

ผัวใหม่ต่อยหน้าผัวเก่านะคะ

ถูกขวดฟาดเข้าที่บริเวณลำตัว
หึงหวงเนี่ยเกิดขึ้นที่ซอยน้องยายบู่
ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้เองนะคะ
อาสากู้ภัยรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
หลังจากที่ได้รับแจ้งมีผู้บาดเจ็บหนึ่งคน
เป็นผู้หญิงทราบชื่อนางหนูเปียน
แก้วเหล็กไหลอายุ สี่สิบหก ปีได้รับบาดเจ็บที่แขนค่ะ ถูกขวดเบียร์ขว้างใส่ นางหนูเปียนเนี่ยเล่าว่าก่อนเกิดเหตุเธอกับผัวใหม่นั่งกินอาหารอยู่บริเวณข้างร้านสะดวกซื้อ บังเอิญค่ะ กินไป
มาผัวเก่าเดินมาพอดีเลยเห็นทั้งสองคนเริ่มมีปากเสียงกัน
ทะเลาะกันแล้วก็รุนแรงมากขึ้นก่อนจะลงมือชกต่อยกัน
ก็คือผัวเก่ากับผัวใหม่นั่นนะคะ
หลังจากนั้นคว่างขวดเบียร์ใส่กัน
เห็นท่าไม่ดีค่ะเข้าไปห้ามปรามจนทำให้ถูกลูกหลง

มีแฟนใหม่แต่เขาคุยนักเลงใส่กันว่าใครเก๋ามึงเก๋าแต่ทีนี้อีกคนก็ตึงแล้วก็คือมาซื้อเบียร์ ซื้อเบียร์ปุ๊บ ใช่ไหมอีกคนก็นั่งอยู่ตรงนี้ก็นั่งกินตรงนี้เออแล้วพี่มีอะไรปัญหากับผมทางนี้ก็ลุกไปทางนู้นก็จอดจักร
ซื้อเบียร์มาเต็มขวดคือเบียร์ช้าง แล้วเจ๊ก็ห้ามแล้วว่าอย่าทำอะไรกันนักหนา อ๋อคือคือเขา
แล้วทีนี้อีกคนยืนฝั่งโน้นอีกคนยืนอยู่นี่จะเดินมาเพี้ยงขวดเบียร์แต่เจ๊ห้ามแต่เจ๊เอาแขนรับ อาสา
กู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วอาการปลอดภัยดีนะคะ
ด้านนายเริกลาบทองวิสัยอายุ สี่สิบหก ปีผัวเก่าเนี่ย
เล่าเหตุการณ์แบบนี้บอกว่าตัวเองเนี่ยเดินมา
แล้วเห็นอดีตเมียนั่งอยู่กับผัวใหม่
ผัวใหม่ผู้จะดูถูกค่ะบันดาลโทษะเดินพุ่งเข้าไปเลย

แต่ว่าสุดท้ายต่างฝ่ายก็ไม่แจ้งความเอาผิดกันนะคะ
เพราะเห็นว่าภรรยาอดีตภรรยาตัวเองได้รับบาด
เลิกกันมานานแล้วคือไม่ได้หึงอะแต่ว่าแบบแหม